คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดกระบี่
มีคนร้ายดักซุ่มอยู่ข้างทางนะคะแล้วก็ใช้ปืนยิงเป็นรถของปศุสัตว์จังหวัดกระบี่ค่ะ
ในรถมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงนั่งกันอยู่สี่คน
เคราะห์ดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
แต่จากการตรวจสอบอาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่นั่งมาในรถคันนี้ค่ะ
อาจจะไปมีปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของมรดก
ตำรวจภูทรจังหวัดกระบีตำรวจสพอ่าวลึกไปตรวจสอบนะคะ
ในที่เกิดเหตุตรงนี้ก็เก็บหลักฐานเอาไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนในหมู่บ้านหมู่หกตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมามีคนร้ายดักซุ่มยิงรถของเจ้าหน้าที่
สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกระบี่ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าเคราะห์ดีนะคะไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ตรวจพบปลอกกระสุนปืนลูกซองสองปลอก
หัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดอีกหนึ่งหัว
ตกอยู่บริเวณป่าอ้อยริมทางก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนนางสาวประทุมมะลิเครืออายุห้าสิบสองปี
นักวิชาการสัตวบาลสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกระบี่ก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะกำลังขับรถกระบะของสำนักงานประสุทธิ์เพื่อกลับบ้าน
เพราะว่าไปประชุมกันมากับชาวบ้านติดตามความคืบหน้าโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่
ก็มีพี่สาวของนางสาวประทุมเนี่ยนั่งอยู่เบาะข้างคนขับ
ส่วนด้านหลังก็มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประสุทธิ์เขตแปด
นั่งมาอีกสองคนทั้งหมดเป็นผู้หญิงค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้อยู่ห่างจากบ้านแค่ห้าสิบเมตรเองนะคะ
ถึงบ้านอยู่แล้วคนร้ายดักซุ่มอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
กระสุนถูกกระจกด้านหน้าถูกกระจกประตูฝั่งผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับเนี่ยแตกนะคะ
กระสุนไปถูกยางล้อหน้าด้านซ้ายด้วยยางแตกเลย
จากนั้นเนี่ยนางสาวประทุมเขาตั้งสติได้
รีบขับรถหนีค่ะขับเร็วเลยมุ่งไปแจ้งความที่สภ.อ่าวลึก
เพราะว่าสพอ่าวลึกอยู่ใกล้ห่างกันไปแค่สี่สิบเมตรเองนะคะ
ครับ ตำรวจชุดสืบสวนคาดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนนะครับ
สาเหตุน่าจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องมรดกที่ดิน
ที่มีปัญหาแบ่งกันในเครือญาติไม่ลงตัวนะครับ
ตอนนี้ได้เรียกผู้ต้องสงสัยมาให้ปากคำแล้วสองคนนะฮะ
แล้วก็ปล่อยตัวไปแล้ว ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะครับ
เจ้าหน้าที่จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามตัวคนร้าย

เพราะว่ายังไงก็ถือว่าอุกอาจก่อเหตุแบบนี้